น่ากินไปหมดทุกอย่างเลย

ใช่ อืม อืม

อืม

ว่าจะกินพร้อมกัน เอาก็บอกให้ทานพร้อมกันไงทำไมพี่พี่ไม่ตักอะคะ
โอ้ใครจะไปทานเจ๊ล่ะครับ อืม ใช่แล้วมันน่ารักอะ
ใครจะไปกินลงหนูกินลงหนูกินเยอะด้วย
คือมันสวยมากจนบางทีแบบว่าไม่อยากกินเลยอะมันสวยเกินไป
อืมเอานะครับและนี่คือบุฟเฟ่ขนมหวานนะฮะจากร้านขนมไทยบ้านดาราครับ
แม่เป็นคนชอบทานขนมไทยมากแล้วก็ศึกษาเพราะว่าชอบมูไง
ต้อง ไหว้เป็นขนมมงคลแต่ว่าเก้าอย่าง ต้องไหว้

อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่แบบเสน่ห์จันทร์อะไรอย่างนี้
กินแล้วมีเสน่ห์ มีเสน่ห์
นี่คือขนมเสน่ห์จานเคยได้ยินแต่ชื่อ
ค่ะยังมีช่อม่วงด้วยนะคะ ช่อม่วง อ่าฮะเอานะทุกคนงง ด้วยอะขอบคุณค่ะ
หลกนะฮะเจ้าของร้านขนมไทยบ้านดาราครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยอะคือขนมไทยเนี่ยมันมีเยอะมากนะคะ
อะไรบ้างจริงขนาดแบบว่าเราเป็นคนชอบทานขนมไทย

ต้องลองชิมค่ะอันนี้จะแป้งจะนุ่มมาก
อร่อยเมื่อกี้หนูลองแล้วพี่ป้องลอง

เขาจะปั้นเรียนแบบไข่ปลาสลิดอะค่ะ ค่ะ ครับ

ใช่ต้องใช้ แม่ใช้งานแต่ง
ร่อยมากใช่ไหม จริงอร่อยมาก ไข่ปลา ทุกคน ทุกคนหยุดเลยอร่อยมาก เอาอย่างนี้
ดีกว่าให้พี่ดาราแนะนำดีกว่าว่าวันนี้เอาอะไรมาบ้างคะ

มีทองเอกเสน่ห์จันทร์นะคะมีวุ้นกุหลาบแก้วนะคะ
แล้วก็เครื่องทองทองหยิบทองหยอดฝอยทองและที่สำคัญคือเม็ดขนุนเผือก
ข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวดำเปียกค่ะ ด้านหลังด้านหลัง
ด้านหลังก็มีตะโก้หน้าต่างนะคะใส่ไส้เสวยค่ะ
ขนมลืมกลืนค่ะ แล้วก็ขนมพระพายค่ะที่โรยงาใช่ค่ะ ลืมกลืน
โรยงาค่ะเป็นขนมมงคลงานแต่ง อะมีต่อมาต่อฝั่งนี้
เยอะดี อันนี้ค่ะอันนี้สวยงามมากเลยค่ะพี่ดารา
อันนี้คือขนมพากากรองค่ะใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นขนมตะลุ่ม ค่ะ
ค่ะเป็นขนมถ้วยหน้าสังขยาค่ะซึ่งตัวนี้จะเป็นซิกเนเจอร์ของที่ร้านเลยค่ะ
อันนี้เป็นขนมช่อม่วงนะคะเป็นของว่างก็จะมีอยู่ในไลน์บุฟเฟ่ด้วยค่ะ
อันนี้ล่ะคะ ขนมชั้นไม่ใช่ขนมเธอไหนขนมเธอไหน อันนั้นขนมชั้น นี่ไง นี่ไงจองแล้วขนมเธอ ขนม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

เป็นน้ำตาลมะพร้าวแท้ค่ะแล้วมันจะหอมหวานอร่อยกว่า
แล้วทำไมคุณดาราถึงคิดทำเป็นบุฟเฟ่ครับ ของพรีเมียมขนาดนี้เนอะ
เริ่มต้นเนี่ยเมื่อประมาณสักสี่ปีแล้วนะคะ
ขายแบบออนไลน์อยู่แล้วก็ไม่ได้มีหน้าร้านเลยพอ feedback ดีขึ้นมีรายได้จากการขายขนมไทยเนี่ย
ก็เลยคุยกับคุณย่าคุณยายว่านุ่นจะขายจริงแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย

ก็เลยคิดโปรโมชั่นตอนแรก ห้าสิบเก้า บาทนะคะ ใช่ค่ะ ห้าสิบเก้า โอ้ถูกกว่านี้อีก
มันมีความรักขนมไทยอยู่ในตัวอยู่แล้วค่ะพอรู้ว่าเป็นบุฟเฟ่ด้วยมีความหลากหลายของขนม
แรกก็จะหยุดแล้วเพราะว่ากลัวทำไม่ไหวค่ะแล้วพอดีลูกค้าก็โทรเข้ามาถามตลอด
เลยทำเลยกลายเป็นว่าเราทำยาวเป็นจุดเด่นของร้านเราไปเลยค่ะบุฟเฟ่ขนมไทย
เฟ่ขนมไทยอยาก ไป ใช่ค่ะ อยากไปนะแล้วบุฟเฟ่ดีๆแบบนี้ทานได้ทุกวันไหมคะ
แต่ก่อนเนี่ยเราจะมีสามรอบนะคะรอบละหนึ่งร้อยท่านค่ะแต่ตอนนี้ด้วยโควิดนะคะ
ขนมไทยบ้านดารานะคะ อ่าจองล่วงหน้าประมาณตอนนี้ สิบห้า วันหรือถึงหนึ่งเดือน ครับ
เพราะว่าเรารับจำนวนจำกัดใช่ค่ะ ค่ะ
อยากรู้ว่าลูกค้าที่ไปที่ร้านนะคะพี่ดารามาจากไหนคะ
ไกลสุดที่ไหนหรือว่าค่ะเท่าที่ได้คุยนะคะ
ก็จะประมาณอ่ามีเชียงใหม่มีสงขลาค่ะ มาจากเชียงใหม่
ใช่ค่ะ แล้วอายุอายุเยอะด้วยนะคะคือตั้งใจมากเราก็ดีใจอะค่ะสงขลาเลยเหรอคะ
คนอายุเยอะก็เล่นเฟซบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็บอกลูกหลานนะคะ
ให้พามาเราก็ดีใจมากอันนี้ดีใจมากเลย ตรงมาตั้งใจมาที่ร้าน
ใจมาเลยค่ะ ค่ะดีใจค่ะ โอ้ยดีใจมากเลย อืมเอาละค่ะ
ฟังคุณดาราเล่ามาขนาดนี้แล้วอยากเห็นภาพแล้วก็อยากเห็นขบวนการผลิตจังเลยค่ะ
ว่าทำไมกระแสตอบรับถึงได้ดีขนาดนี้เดี๋ยวพาไปดูกันเลยค่ะ
โอ้โหไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วล่ะครับว่าอลังการงานบุฟเฟ่จริง
ที่เห็นนี่ก็คือขนมไทยทั้งนั้นเลยล่ะครับดูสิครับเลือกหยิบเลือกทานไม่ถูกเลย
แต่แต่แต่บอกไว้ก่อนเลยครับว่าไม่ได้ดีแค่หน้าตาเท่านั้นนะครับ
รสชาติเขาเนี่ยก็ดีไม่แพ้หน้าตาเลยล่ะครับ วันนี้มาจาก
สมุทรสาครครับมหาชัยครับที่นี่มาเป็นครั้งที่สามแล้วครับ
ติดใจข้าวเหนียวมะม่วงครับข้าวเหนียวมะม่วงที่นี่อร่อยดี
ผมมาจากราชบุรีครับ ก็รู้สึกว่าอร่อยดีครับ
ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ รสชาติขนมที่นี่จะไม่ออกหวาน
ไม่เคยมีที่ไหนเขาบุฟเฟ่เป็นขนมไทยอร่อยสมคำล่ำลือค่ะ
เจ็ดสิบเก้า บาทนี่ถือว่าถูกมากนะครับ
ก็ดีใจนะคะที่คนตอบรับกระแสขนมไทยของเราดีมากๆเลยอะค่ะ
มันก็ทำให้เรามีกำลังใจตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยเรามีแค่สิบห้าเมนูอะค่ะ
แต่ตอนนี้มีเกือบสามสิบเมนูแล้วค่ะถ้าตรงไหนที่เราสามารถฝึกบุคลากรของเราอะค่ะ
มีความชำนาญมากขึ้นนะคะก็จะพยายามเพิ่มเติมไปอีกค่ะ
ฟิลกู๊ดมากเลยล่ะครับน่ารักทั้งลูกค้าและแม่ค้าเลยทีเดียว
แบบนี้ต้องขอดูวิธีการทำขนมกันหน่อยอยากรู้จริงครับว่าเขาทำกันยังไง
ลูกค้าถึงพูดเป็นเสียงเดียวกันถึงความอร่อยได้ขนาดนี้
ตอนนี้นะคะนุ่นก็กำลังทำถั่วแปบไส้ของถั่วแปบไส้กุ้งนะคะ
ที่เป็นอีกหนึ่งขนมที่อยู่ในไลน์บุฟเฟ่ของเรานะคะ อ่าวัตถุดิบที่ใช้นะคะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คืออ่าตัวเนื้อกุ้งนะคะ
เนื้อกุ้งต้องเป็นกุ้งสดนะคะ จะมีตัวมะพร้าวอะค่ะ
มะพร้าวที่เราจะใช้ผัดลงไปก็ต้องเลือกเป็นมะพร้าวทึนทึกนะคะ
แก่กำลังดีนะคะ จะต้องเน้นเรื่องมะพร้าวเนี่ยสำคัญ
เพราะขนมไทยวัตถุดิบหลักมันมีไม่กี่อย่างค่ะ ที่นี่จะเน้นเป็นใช้น้ำตาลมะพร้าวแท้นะ
คะ เพราะว่ามันจะหอมหวานใช่ของอัมพวานี่
สวยงามมากเลยล่ะครับกว่าจะเสร็จแต่ละอย่าง
โอ้ยดู ดีจังเลย อะค่ะแล้วก็แบบน่าทานน่าทำมาก ดู ดี สวยงาม อืม
ขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์ด้วย
สั่งที่บ้านดาราเอาเวลามาทำพิธีกรดีกว่า แต่ว่าเราควรจะมี
ไว้บ้างเล็กน้อยสักเมนูได้ไหมคะ ดีค่ะวันนี้วันนี้เตรียมมาให้

วันนี้พี่เนยและพวกเราจะได้ทำเมนูอะไรกัน
พี่ดารา คือขนมผกากรองที่เราเห็นเป็นดอกไม้สวยๆด้านหน้านู้นเลย อันนี้

มาก เราใส่ถุงมือเพื่อความ สะอาด สะอ้านก่อนค่ะ ใส่ ถุงมือหน่อยนะคะ

จะเรียนรู้เรื่องแป้ง ถ้าจะหัดจีบถามคนนี้เลยค่ะ

อันนี้นะคะ แป้งเนี่ยทำมาจากแป้งสาลีอันเนี้ยนะ
แป้งสาลี ใช่ค่ะ แต่เราใส่สีนี่สีธรรมชาตินะคะ
กลมๆก่อนนะคะถุงมือ เราก็แผ่ออกมานะคะ ให้แป้งเป็นแบนๆแบบนี้ค่ะ
แล้วก็เอาไส้ใส่นะคะ ทีนี้ถ้าเราจะจีบให้ได้กลีบ
เยอะค่ะก็คือเราจะห่อให้ด้านบนหนาหน่อยนะคะ
ค่ะ อ่า อ่าโอเคค่ะให้ประมาณนี้ ค่ะ พี่
จะถอดถุงมือซะเดี๋ยวนี้ อันนี้เป็นอาวุธนะคะ ครับ
ใช้ได้เลยค่ะ ได้ค่ะ จับจีบได้ ค่ะค่ะไม่ถนัดเลย ตอนนี้จับจีบ แล้วไม่ต้องใส่ถุงมือแล้วอะ
เลยปั้นเสร็จแล้วค่ะเราก็จะจีบจากข้างล่างก่อนนะคะ
ค่อยๆจีบเบาๆ อันนี้ของพี่เนยจะกว้างไป
ให้ให้เข้าแทงแหนบเข้าไปให้มัน แคบหน่อยค่ะใช่ค่ะ
เป็นแนวนอนเหรอคะใช่ค่ะจีบเป็นแนวนอนวนไปเรื่อยเรื่อยนะคะ
พี่ป้องแคบแคบหน่อยค่ะ อ่าใช่ค่ะ แคบ สามีดูอยู่จะต้องภูมิใจ
ค่ะ นั่นแหละค่ะใส่เอาข้างล่างก่อนได้
อะไร ขนมอะไร น่ารักมาก อ่าใช่ค่ะ พี่ป้องจีบให้มัน
แบนอีกหน่อยค่ะอย่างเงี้ยค่ะอ่าอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามันให้จีบมันบางนิดนึงค่ะ ค่ะ
อุ้ยมันแบนแล้วมันก็อ้วนด้วยค่ะ แอบถาม ว่า นี่ไง โอเคค่ะ
นี่อะไรอะ ไม่ จะถามพี่ดาราว่าอ้าวโอ้โหน้องมาหลาย ชั้นจังเลย
มีคนที่มาทำมาทานขนมที่ร้านนะคะขอให้เปิดสอนอย่างนี้มีไหมคะ
ใช่ อ๋อมีค่ะปกตินุ่นก็จะสอนจะเป็นเวิร์กช็อปเล็กๆกันนะคะ
อ่าก็จะมาเหมือนเรามาสอนแบบห้าร้อยกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ให้เขา ใช่ ใช่ค่ะ ได้ไหมคะ อันนี้ผัก แต่เปิดใช่ไหมคะเปิด สอน นี่ฮะ
ก็ อ่า นี่ ของ ใช่ค่ะแล้วมันจะพอขึ้นชั้นสองมันจะเหมือนหมุนโดยธรรมชาติ แล้วมันก็มี ชั้น กันขึ้นมาเรื่อยๆเหรอคะ

สวยอย่างนี้นี่เอง อืมนี่ไง อ๋อ สวยค่ะ หลังเต่า ถ้าต้องเลือกสามคนนี้นะฮะไปเป็นลูกมือ
น่าจะพี่ป้องแหละ ใช้ช่วยยกของใช้แรงงานหรือเปล่า
ขูดมะพร้าวอะไรอย่างนี้ได้ ไม่ต้องไม่ต้องถามดีกว่าคำถามเนี้ยหลักฐานมันฟ้องเอาอย่างนี้ ลองชิมฝี เลือกไม่ถูกเลย
บ้างหรือเปล่าไม่รู้ แต่ของพี่
พี่อยากกินเลยของพี่อะแนะนำให้กินของพี่ดาราเขา อะอืมได้อร่อยนี่นะ
ครับผม ชิมมันนะคะ ของหนูล่ะ อื้อหืออร่อยมาก อ่า กินทั้งอันเลยเหรอ
กินทั้งอันเลย มันต้องกินทั้งอันหรือเปล่า

ลีลาด้วย เหมือนเป็นคำอาหารญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยเอาเขากินทั้งคำไหมคะถามพี่ดารา อ๋อทานแล้วแต่ค่ะจะตัดก็ได้
ทานทั้งคำก็ได้ค่ะ กุลสตรีกินขนมไทยก็ควรจะตัดนะแต่ว่ามันตัดไม่ได้ ทาง

ก็ยังไม่หยุดจีบค่ะ กินนะฮะ
กินแล้วครับผม ถ้าอยากรู้สูตรกันนะฮะเราไปคุยกับเจ้าของสูตร ถึงเวลาแล้วเหรอ
ตัวจริงฮะคนบุกเบิกเริ่มต้นคนแรกคือคุณยายครับ
ไปคุยกับคุณยายกันนะครับ ค่ะสวัสดีค่ะคุณยายน้อยนะคะ
ขนมที่ส่งไปที่สตูเป็นไงบ้างคะอร่อยไหมคะ?
ก็อยากได้สูตรก็แนะนำให้มาที่ร้านทางร้านจะสอนให้
วันนี้ก็จะมาสาธิตขนมผกากองให้ หนูๆนะคะ ก็มีเนี่ยค่ะ
มีแป้งสาลีแล้วก็น้ำตาลแล้วก็กะทิ ผสมกันแล้วก็มีดอกอัญชันผสมให้เป็นสีนิดนึง
ค่ะนี่น้ำตาลนะคะนี่หัวกะทิค่ะต้องคนให้เข้ากันแล้วก็ถึงจะใส่กะทิ
กะทิทรายเรานวดแป้งเนี่ยเข้าถึงกันนะฮะแล้วก็ไส้กวนจนเนียนแล้วก็มาปั้น
ปั้นแล้วก็มาห่อแป้งเนี่ยค่ะต้องค่อยๆค่ะค่อยๆนวดให้มันเข้ากัน
พอนวดให้เข้ากันแล้วเดี๋ยวก็ไปกวนที่กระทะอีกทีนึงใช้เวลากวนประมาณยี่สิบนาทีค่ะ
หอมแล้วหอมแล้ว สีใช้ได้แล้วหอมแล้วพร้อมที่จะไปกวนในกระทะแล้วค่ะ
พอเราผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปกวน กวนออกมาก็จะเป็นรูปนี้ค่ะ
เนี่ยค่ะ แล้วก็นี่ไส้ แล้วก็เดี๋ยวก็เอาแป้งเนี่ยห่อไส้แล้วก็จี่
ก็เสร็จขั้นตอน โดยมากก็จะจีบเป็นรูปดอกผกากองอะค่ะ
แบบว่าเราทำนี่ไส้ก็จะพอดีแป้งก็จะพอดีไม่เล็กไม่ใหญ่พอกันเท่าไหร่
สุดยอดไปเลยครับคุณผู้ชมคุณยายน้อยนี่นอกจากจะทำขนมอร่อยแล้ว
ยังจะใจดีอีกบอกวิธีทำเราแบบไม่มีกั๊กอีกด้วยล่ะครับ
สมกับเป็นผู้สูงวัยแบบมีคุณภาพจริงเลยครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จขั้นตอนจากทำผักกากองแล้วนะคะ สวยงามไหมคะ?
แบบนี้ นี่เองนะคะเคล็ดลับความอร่อยอยู่ตรงนี้นี่เองนะคะ ยายครับ
แต่ว่าต่อให้ขายดียังไงแอบรู้มาว่าช่วงโควิด
ก็มีปัญหากระทบหลายเดือนเหมือนกันตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะ?
ก็คือโควิดอย่างรอบล่าสุดเลยนะคะก็คือปิดหน้าร้านไปเลยค่ะ
ประมาณสามเดือนค่ะ ก็ต้องปรับกันใหม่หมดเลยอะค่ะ
ต้องกลับมาขายแบบออนไลน์ใหม่ pre-order แล้วก็วิ่งส่งตามบ้านอย่างเงี้ยค่ะ
ส่งกรุงเทพบ้างค่ะ ค่ะ ลูกน้องก็อาจจะต้องลดพนักงานลง ค่ะ
นิดนึงค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ แต่เราก็ปรับ ตัวให้เข้ากับ สถานการณ์
อยู่รอดของร้านด้วยใช่ค่ะต้องเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์นะคะ
ก็ผ่านมาได้แล้วอย่างนี้ก็เลยอยากจะให้คุณดาราเองเนี่ย
ฝากหน่อยถึงผู้ประกอบการรวมไปถึงคนขายของที่อยู่ในสถานการณ์โควิดแบบนี้ค่ะ
ตอนนี้ก็ต้องสู้อะค่ะต้องใช้ใจเป็นหลักเลยนะคะ
อะไรที่เราเคยทำมาขายมาตั้งแต่สิบปียี่สิบปีเนี่ยค่ะแล้วตอนนี้มันขายไม่ได้ก็ต้องหยุดค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนใหม่แต่ว่าไม่อยากให้ไปมองของไกลไกลตัว
มันต้องลงทุนเยอะค่ะมองของใกล้ใกล้ตัวค่ะ
อย่างขนมไทยอย่างเงี้ยค่ะทำง่ายขายได้แล้วก็คนไทยทานได้ทุกคนค่ะ
แบบนี้ค่ะง่ายแล้วก็จะเปลี่ยนแบบใหม่อะค่ะ
ก็น่าจะดีขึ้นค่ะต้องสู้นิดนึงค่ะช่วงนี้ใช่ค่ะ
ได้ว่าทุกคนต้องสู้นะคะแล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์นะคะ
วันนี้เราต้องขอบคุณคุณดารานะคะจากขนมไทยบ้านดารามากมากค่ะ
ให้เกียรติมาร่วมแชร์ประสบการณ์กับเราค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อร่อยมาก ต่อสิครับรอ